ไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจสอบสวนภาคแปดนะคะ
รวบตัวมือปืนชื่อดังในภาคใต้ได้นะคะ
ซึ่งเป็นการรับงานจากแก๊งค้ายาเสพติด
ให้ไปปลิดชีวิตของฝ่ายตรงข้ามนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลค่ะว่าใครเป็นคนจ้างวานมาค่ะ

มาดิ มาดิ
โยนมา ลั่นนะ ครับ
ยิงมา นอน

หลังจากเกิดเหตุนี้ขึ้นนะคะตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสอบสวนพยานแวดล้อม
และพบว่าผู้ต้องสงสัยคือในเอกมหาราชซึ่งเป็นมือปืนชื่อดังในพื้นที่ภาคใต้
ก็มีการยื่นสารขออนุมัติจับกลุ่มนะคะจนกระทั่งวันนี้เจอตัว
แล้วก็เนี่ยค่ะนำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ
ก็รับสารภาพค่ะบอกว่าเป็นมือปืนแล้วรับงานจากแก๊งค้ายาเสพติด สามหมื่นห้าพัน บาท
ให้มายิงนายสุชาติโดยมีปมสั่งตายนะคะคือให้ปลิดชีวิตเลย
มาจากการขัดแย้งธุรกิจค้ายาเสพติดของผู้ว่าจ้างกับนายสุชาตินี่แหละนะคะ
ซึ่งตำรวจสืบสวนภาคแปดก็ส่งตัวผู้ต้องหาให้พนักงานสอบสวนสพพระแสง
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวก็จะต้องขยายผลกันต่อไปค่ะ
ว่าใครเป็นคนว่าจ้างค่ะ